แต่จากน้ำมันที่เป็นพวกดีเซลเบนซินเนี่ยมาดูน้ำมันพืชบ้าง พ่อค้าปลาท่องโก โอ้โห
โอเคหรือเปล่านะแต่เขาก็ต้องขึ้นแบบนี้ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเออก็ซื่อสัตว์ดีอะ

ใช่ฉะนั้นวันนี้นะคนแถวนั้นครับที่ชนบุรี
ใครไปซื้อเจ้านี้เจอราคาใหม่แล้วนะ

ทีนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจราคาสินค้าในตลาดสดศรีราชาครับ

เพราะราคาน้ำมันพืชมันขึ้นต่อเนื่อง
ปกติต้องใช้น้ำมันพืชทอดปลาท่องโกเฉลี่ยวันละ สิบสองถึงสิบแปด ลิตรครับ
แล้วตอนนี้น้ำมันพืชบรรจุปี๊บขนาดสิบแปดลิตรก็พันพันหนึ่งฮะ
ไม่ทอนเลยเหรอ โอ้โห ไม่ทอนเลย ขณะที่ราคาแก๊สหุงต้มก็ปรับขึ้นเป็นสามร้อยสี่สิบแปดบาทต่อถังขนาดสิบห้ากิโล
ทำให้ต้นทุนเขาเพิ่มสูงขึ้นมากก็เลยต้องตัดสินใจติดป้ายประกาศบอกลูกค้า
ขอขึ้นเป็นตัวละสามบาทจากเดิมเนี่ยตัวละสองบาทครับ ส่วนร้านค้าต่างๆ พูดเป็นเสียงเดียวกัน ค่ะ
รัฐบาลเอ๋ยช่วยเขาหน่อยช่วยพยุงราคาสินค้าจะเป็นไว้ก่อนได้ไหม
เพราะปัจจุบันเนี่ยรายจ่ายของแต่ละร้านก็เยอะมากอยู่แล้วอะแต่รายได้มันลดน้อยลงครับ
มันก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าแบบนี้เลยฮะ

ว่าเราอยู่ในยุคข้าวยากหมักแพงจริง